นะฮะยืนซื้อปลาท่องโกอยู่ที่ร้านริมถนนตอนเช้า
ถูกรถขับมาชนจนเสียชีวิต
คือคนที่ขับรถเนี่ยเมื่อคืนเงินเดือนเพิ่งออก
วัดปริมาณแอลกอฮอลไม่ถึงที่กฎหมายกำหนดอะ
แต่ยอมรับว่าดื่มเบียร์มาแล้วทำงานอยู่จนเช้าอาจจะง่วงด้วย
พอเช้ามาเจ็ดโมงเช้าขับมาถึงตรงนี้จะกลับบ้านอะ
พุ่งชนเขาฮะเขาเสียชีวิตเลยฮะ โอ้โห
น้ำเต้าหู้ปลาท่องกงปลาท่องโกนี่กระจายหมด
เขาก็ยืนอยู่ของเขาดีดี ถูกต้องเจ็ดโมงเช้าวันนี้ครับ
ในพื้นที่สพเมืองนนทบุรีนะครับในซอยวัดกำแพง
ถนนพิบูลสงครามยี่สิบสองนะฮะร้านขายน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก
ร้านนี้พังหมดนะครับรถยนต์สวิปสีดำนะครับ
ซูซูกิสวิปสีดำนะฮะพุ่งชนเข้าใส่นะฮะ
เสาไฟฟ้าแถวนั้นเนี่ยหักเลยนะครับใต้ท้องรถ
มีนายวุฒิพัฒน์โสมวงอายุห้าสิบเอ็ดปีนะฮะเสียชีวิตอยู่
สภาพถูกชนแล้วก็ ล้อรถหน้าฝั่งขวาเนี่ยนะฮะ
ทับนะฮะต้องใช้เครื่องตัดทางงัดรถขึ้นมา
ถึงนำศพออกมาได้ แม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก
ร้านนี้บอกว่าเธอก็ถูกน้ำมันทอดปลาท่องโกเนี่ย
วกด้วยนะฮะเข้าที่ขาซ้ายนะครับ แล้วก็น้ำเต้าหู้ก็ลวกที่แผ่นหลัง
บอกว่าตอนเช้าก็ยืนขายของอยู่ผู้ตายเป็นลูกค้าประจำ
ก็มายืนรอซื้ออยู่นะครับแล้วก็คุยกันอยู่ตามปกติ
รถเก๋งคันนี้พุ่งเข้าชนใส่อย่างจังนะครับตอนนั้นคนขับลงมาจากรถเนี่ย
ยังไม่รู้นะว่าตัวเองเนี่ยชนเขาแล้วลากศพเขาไปด้วยนะครับ
จนเขาไปอัดกำแพงตรงนี้อัดเสาไฟฟ้าเสียชีวิตอยู่นะครับ
ทีแรกคิดว่าชนแค่ร้านขายปลาท่องโกส่วนลูกชายของเจ้าของร้าน
ยืนยันว่ารถเก่งคันนี้ขับมาเร็วนะครับขับมาเร็วจริงจริง
แล้วตอนที่คนขับรถลงมาเนี่ยอาการก็มึนเมาด้วย
แต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาเมาแล้วขับไม่ยอมรับว่าดื่มเหล้ามา
คนขับรถเก่งชื่อนายนพดลไม้พลวงอายุสามสิบสองปีบอกว่า
เขาทำงานเกี่ยวกับกราฟิกของบริษัทแห่งหนึ่งย่านบางบัวทอง
เช้าวันนี้กำลังจะขับรถกลับบ้านที่อยู่ในซอยวัดกำแพง
มาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจอดอยู่ทางด้านซ้าย
อ่าแล้วเขาต้องหักหลบพอหักหลบแล้วเสียหลัก
ก็เลยพุ่งชนร้านปลาท่องโก
ผมยืนตับปลาท่องโกกำลังจะทอดอยู่กระทะที่สาม อือฮึ
แล้วเขาขับรถมาเขาก็ชนเลยครั้งแรกเลยพี่แล้วก็แรงมากด้วย
สงสารเขามากเลยอะ ค่ะ คือมันต่อหน้าต่อตาเรา ใช่สงสารมากเลยแบบ
เหมือนลมพัดแบบ แล้วก็ล้มหมดเลยมาแรงมาก พูดถึงว่าขับในในซอยไม่น่าแรงขนาดนี้
ถ้าเกิดมันไม่ติดไอ้ไอ้ขัด
ตั้งโต๊ะแม่ก็คงไปกับเขาด้วย ญาติของนายวุฒิพัฒน์วันนี้รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดชลประทานรองสุริตที่ปากเกร็ดนนทบุรี
นะครับโดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุมันก็เหมือนกับมีลางอยู่นะฮะ
เพราะว่านายวุฒิพัฒน์เนี่ยได้โทรมาหาภรรยา
บอกว่ารู้สึกร้อนทั่วร่างกาย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวออกเวรแล้วเนี่ยจากการทำงานก็จะรีบกลับบ้านนะ
ภรรยาเขาก็ แล้วก็ลูกชายเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นก็รับไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้นะครับ
แม้จะบอกว่าขับรถมาแล้วก็มีเรื่องของการหักหลบเสียหลัก
ยินดีรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด
แต่ก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
โดยเฉพาะเรื่องของการเมาแล้วขับ
น้ำเต้าหู้ก็ให้ลูกชายวิ่งวิ่งเข้าไปบอกที่บ้านว่าป้าป้า ลุงถูกรถชนนะ ภรรยาเขาก็ออกไปไปเห็น เขาก็ช็อกเลยเป็นลมเลยอะเขาบอกเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง ตามตามกฎตามคดีให้ดีที่สุดเขาพูดอย่างนี้นะคะรู้ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่ว่าคุณกินเหล้าแล้วคุณมาขับรถทำไม
อย่างนี้คนที่เขาไม่อีโน่อีเหน่อย่างนี้

นายนพดลคนขับรถตำรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายแล้วนะครับ
พบยี่สิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ซึ่งมันไม่ถึงตามที่กฎหมายกำหนดใช่ไหมฮะ
ต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่เขาก็ยอมรับแหละทีแรกบอกไม่ยอมรับว่าดื่มอะไรมา
ก็ยอมรับว่าดื่มเบียร์มาบอกว่าดื่มมาสองแก้ว
เมื่อคืนนี้เงินเดือนออกเพิ่งรับเงินเดือน
ก็ทำงานต่อจนเช้าแล้วก็ขับรถกลับบ้านแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาเรื่อง เมาแล้วขับอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะรอการสอบปากคำพยานแวดล้อมอย่างละเอียดก่อนนะฮะ
แล้วจะแจ้งข้อหาอีกครั้งหนึ่ง